ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าอันตรายอย่าเอาไปกิน
แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงเชื่ออยู่

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะมันเป็นโครนผุดกลางทุ่งนาที่บ้านหนองกุงน้อย
ในตะบนโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
ลักษณะก็คือโครนไหลออกมาจากรูนี่แหละค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าโครนแล้วก็น้ำที่ผุดขึ้นมาเนี่ย
มันเหมือนเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นโครนศักดิ์สิทธิ์
ช่วยรักษาอาการเจ็บอาการปวดตามข้อได้

ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่นะเนี่ยคุณติไปเลย

ลงพื้นที่สำรวจเลยว่าไอ้บ่อโครนกลางทุ่งนาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตรงพื้นที่ตรงนั้นมีการเอาไม้มาปักขึงเชือกโยงรอบพื้นที่แล้ว
แล้วก็เขียนเตือนว่าอันตรายห้ามเข้าใกล้เนี่ย

เพราะบางทีมันอาจจะเป็นโครนดูดได้
ใช่ตอนแรกมันเป็นเหมือนเป็นน้ำน้ำ
เนอะเดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบเละแล้วอะเริ่มข้นขึ้น
เหมือนเป็นดินเหนียวแล้วอะไปถามนางเจียมค่ะ
เจียมกับนางละอองตากิมนอกพี่น้องกันนะสองคนนี้
เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละค่ะเธอก็เล่าบอกว่านี่มาจากหมู่บ้านห้วยหายชัยภูมิเลยนะ
มาเอาน้ำแล้วก็โครนที่ผุดขึ้นมาจากบ่อไปรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
เพราะได้ยินข่าวมาเขาเล่ากันปากต่อปากข้ามจังหวัดกันเลยว่า
นี่นะถ้าเอาโครนผุดอันนี้มาพอกตามร่างกายเนี่ยมันจะหายปวดตามข้อได้
ปวดตรงไหนก็ไปทาพอได้หายเจ็บหายป่วยหายไข้หายปวดหลังปวดไอนี่ดิ
ตาก็มืดก็มัวก็อยากให้หายให้ไอ

มันก็ดีอะ ดียังไง
มันเย็นมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรกลิ่นดินกลิ่นใดก็ไม่มี
ดูในข่าวเขาก็ว่าดีก็เชื่อเขา

นอกจากนั้นเขาก็บอกเลยนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวสามสี่ร้อยคนเลยนะ

แล้วก็ตักน้ำในบ่อไปรักษาร่างกายตามที่เขาบอกเล่ากันมา
บางคนบอกว่าเอาน้ำกับโครนตักไปแล้วก็เอามาคืน

เปล่าลืมจุดทูปไหว้เลยเอามาคืนก่อน
คือเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้วนะคะ
กราบไหว้ก่อน ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหนองกุงเขาก็ออกมาให้ข้อมูลให้ความกระจ่าง

คือเขามาย้ำเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
แล้วก็มีกรมทรัพยากรธรณีเขาลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้ว
เขาบอกว่าตรงนี้มันมีทั้งดินโครนมีทั้งดินเหนียว
พอชั้นดินโครนมีน้ำมากมันก็เลยเกิดแรงดันขึ้นเหนือพื้นดิน
ซึ่งเขาก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วชี้แจงก่อนหน้านี้แล้ว
เป็นไปได้ขอร้องขอเตือนห้ามเอาไปกิน
เป็นไปได้ก็อย่าเอาไปพอกหน้าด้วย
เพราะมันมีสารพิษมันมีเคมีมันมีเชื้อโรค
มันมีทุกอย่างที่มันสกปรกเพราะมันผุดขึ้นมาจากดิน

เราใส่ปุ๋ยใส่ต้นไม้ใส่อะไรปุ๋ยทำจากอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ่งที่กินเข้าไปก็เหมือนปุ๋ยแบบนั้นเลยนะคะ

แม้กระทั่งเจ้าของที่นานายประยูนระวิวัล

มีมานานแล้วไอ้โครนผุดเนี่ยที่นาเขามันขึ้นมาแบบนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เมื่อก่อนมีไม่กี่บ่อแต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดสิบแปดบ่อ
จนมากินพื้นที่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดไร่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้มองว่ามันศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างไร
แต่ชาวบ้านเขาก็ยังมาตักมาเชื่อมา

แล้วก็เอาไปกินไปทากันอย่างไม่หยุดหย่อน

ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าข้างล่างอะ
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล

อันตรายครับ

เขาเตือนแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้เลย
เป็นโครนดูดเนี่ยบางทีถึงชีวิตนะคะ

ใช่สองนี่ขนาดเจ้าของที่นา
เขายังบอกเลยว่ามันขึ้นมายี่สิบปีแล้วอย่าไปกินเอาไปทำไมมันอันตราย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมบอกต่อกันด้วยนะฝากบอกต่อกันด้วยว่ามันอันตรายจริง

แต่เข้าใจแหละชาวบ้านพอมีอะไรแบบนี้ก็แบบ

เขาว่าพอกไปแล้วมันหายก็อยากหาย

นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า